พิษน้ำท่วมอ่วมทำให้ชาวบ้านที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ก็หลังจากน้ำลดไป
เขาก็ดูแลฟื้นฟูบ้านช่องซ่อมแซมอุปกรณ์ต่าง
ปรากฏว่ามันมีสิ่งหนึ่งพังเสียหาย
นั่นก็คือเรื่องของท่อน้ำปลาปลา
แล้วทำให้บ้านของเขาต้องเสียค่าน้ำปลาปลาหลายพันบาท

เพราะว่าตอนที่น้ำท่วมท่อมันแตกท่อมันรั่ว
ที่ชุมชนสุมนามัยแล้วก็ชุมชนมิตรภาพซอย

ชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมช่วงปลายเดือนสิงหาคม
แล้วก็ช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก็เข้าไปฟื้นฟูที่อยู่อาศัย
แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของราคาค่าน้ำปลาปลาแต่ละบ้านต้องจ่าย
ทำไมมันแพงแบบนี้บางบ้านก็เนี่ยพันสองพันพันเก้าเนี่ยนะฮะ
บางบ้านปลาไป หกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท
จากค่าน้ำเดิมที่ไม่เคยเกินห้าร้อยบาท
อันนี้เป็นบ้านของคุณคณิตถาพรมทองมี
เขาบอกเป็นค่าน้ำที่แพงที่สุดในชีวิต
คุณคิดดูเหมือนเปิดโรงงานอะไรแบบนี้เลย

ฟังเสียงเจ้าของบ้านเขาหน่อยนะครับ
ประมาณห้าร้อยค่ะ ถ้าถึงแปดร้อยนี่ก็โวยปี๊ดแตกแล้วค่ะ
เดือนนี้เหรอคะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ
อย่างที่เอาบินให้ดูนั่นแหละค่ะขนาดนั้นแหละค่ะ
แบบว่าการละครั้งหนึ่งในชีวิตฉันเสียค่าน้ำประมาณนี้เลย
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากค่ะ และการละครั้งหนึ่งน้ำท่วมบ้านฉัน
ฉันก็โอ้โหสุดยอดแล้วค่ะ
คือเราฟูมไฟก็ไม่ได้เราแบบเออ
ได้แค่ช็อก แล้วก็ไปถามเขาว่าแบบ
พี่ คือพี่จะยื่นยื่นคำร้องตรงนี้ได้จากที่ไหน
เพราะว่าถ้าพี่ใช้จ่ายประมาณนี้คือมันไม่ใช่ของพี่จริง
แล้วถ้าพี่ถ้าจ่ายประมาณนี้นะพี่ต้องเป็นกิจการแล้วล่ะใช่ป่ะคะ
มันต้องเป็นกิจการโรงแรมหรืออะไรสักอย่างบริการอะไรสักอย่าง
ถึงจะต้องจ่ายค่าน้ำประมาณนี้แล้วเราจะไปเรียกร้องส่วนนี้จากใคร
เขาบอกว่ามันผ่านมิเตอร์ไปแล้วมันไม่สามารถแก้อะไรได้
คือมันผ่านมิเตอร์เข้าไปในบ้านคุณแล้วเหมือนคุณใช้น้ำปลาปลาอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ
มันใช้ไปแล้วแต่ว่า ตอนแรกพี่เขาก็ เหมือนแบบ พูด ติดตลกนะ ถ้าถึงแปดร้อย นี่ก็ยูโร ปี๊ดแตกแล้ว ค่ะ

แต่สักพักตาแดงน้ำตาจะไหล
เพราะว่าน้ำท่วมก็เดือดร้อนแล้วยังมีเหตุมาซ้ำเติมอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะให้ทยอยจ่ายเป็นรายเดือนจนครบจำนวน
ชาวบ้านเตรียมร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ

ซึ่งถูกน้ำซัดฝาผนังคอนกรีตในบ้านพัง
แล้วก็ผนังนั้นที่มันพังไปทับท่อประปาแตกเสียหาย
ทำให้ค่าน้ำปลาปลาแพงขึ้นเกือบ สองพัน บาท
ก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากการประปาเหมือนกัน
บอกว่าขอจ่ายเท่ากับทุกเดือนที่ผ่านมาได้ไหม
เคยจ่ายไม่เกินเดือนละสี่ร้อยบาท

เพราะช่วงน้ำท่วมฉันคงไม่ใช้น้ำอะไรมากมายหรอก
แล้วก็เนี่ยผนังมันพังมันแตกทำให้ท่อมันแตก

ฉันยังไม่ได้ใช้น้ำสักหยดเลยนะฮะ
นี่เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขากำลังได้รับความเดือดร้อน
เชื่อว่าทางจังหวัดคงจะเข้าไปดูแล
แล้วก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็ไกลเกลี่ยด้วยในเรื่องนี้นะครับ